แต่บอกเลยว่าพลอยมาตามนัดแน่นอนนะคะสำหรับเลขเด็ด
บอกเลยว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายของจริงแล้วนะคะ

ล่าสุดนี่ดีเจเช้าเขาโพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะ

เลขปลายประทัดนะคะเลขที่ชอบเลขที่ใช่
เลือกเอาได้ตามใจชอบเลยค่ะ
คือพี่เช้าเขาบอกด้วยนะว่าเจ้าแม่ลียามาแล้วความหวังของหมู่บ้านงวดนี้จะไม่เศร้าเพราะเราเหงามาทุกงวดแล้วเอ
ยังไม่หมดนะคะเจ้าแม่ลียาเขายังทำท่าทางบอกใบ้เอาไว้แบบนี้เลยนี่คุณผู้ชมดูเอา
ไม่เชื่อก็ต้องแอบเชื่อบ้างนะคุณผู้ชมเด็กเนี่ยเวลาเขาทำไม้ทำมือให้โชคพ่อแม่พี่ป้าน้าอามาแล้ว
หลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายครานะคะและอย่าเพิ่งคิดว่าความสนุกจะหมดเพียงเท่านี้นะจ๊ะ
เพราะเจ้าแม่ลียาเขาขอจับลูกปิงปองจากหายให้โชคเอาไว้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าจับออกมาเป็นเลขอะไร

มันวนไปวนมาเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
โอ้โหเจ้าแม่ขอให้ถูกเพียง
เมื่อกี้จับได้ขึ้นมาใช่ไหม อ๋อนี่ ห้าด้วย